อัปเดตอาการป่วยของพี่อ๊อฟพงพัฒน์กันบ้างดีกว่านะคะ
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนอยากจะอัปเดตอาการป่วยเรื่อย

หลังจากที่ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
บอกเลยว่าทุกวันนี้อาการดีขึ้นมากทีเดียว
โดยล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ

ก็เลยรีบคว้าตัวมาอัปเดตถึงเรื่องสุขภาพทันทีเลย
พี่อ๊อฟเนี่ยบอกว่าตอนนี้พี่ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นกว่าตอนที่ป่วยวันแรกเมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
ที่ต้องนั่งรถเข็นคุณผู้ชมยังจำได้เนอะ
แต่ว่าเรื่องการพูดเนี่ยเป็นธรรมดามันยังมีติดขัดอยู่บ้าง

ว่าพี่พูดไม่ชัดเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของพี่นะ

ฟังไม่ออกเองหรือเปล่า
อนะคะคุณผู้ชมแม้สุดยอดเลยค่ะพี่อ๊อฟค่ะ
ส่วนขาก็ยังตึงเวลาจะเดินนะดูตามภาพไป
แขนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมยกไม่ขึ้น
เออทุกวันนี้ค่ะยังทำกายภาพอยู่
ทำกายภาพด้วยการไปออกไปทำงาน

ก็ไปกำกับการแสดงต่างพูดคุยกับนักแสดง
อันนี้เป็นวิธีกายภาพที่ดีเลยนะ
พร้อมกับบอกว่าโรคนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย

อย่าท้ออย่าเครียดเราต้องสู้ค่ะ
เราดีขึ้นนะครับเพราะว่าทำกายภาพด้วยอะไรด้วย
ทำงานการพูดก็ฝึกจาก
เวลาเราคุยกับนักแสดงทีมงาน
สั่งกล้องสั่งอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ

เมื่อก่อนทำงานไม่มองตัวเองเลย
หันมามองตัวเองหันมองคนรอบข้าง
พี่โชคดีเพราะว่าได้ภรรยาดี

มีลูกที่คอยห้ามไม่ให้เราทานมัน
หรือทานขนมมากเกินไปอะไรอย่างนี้ครับ
ครอบครัวคนรอบข้างตัวเราเองสำคัญทั้งนั้น
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพูดชัดเวอร์เหอะเออนะคะ

และที่สำคัญครอบครัวดูแลดี
และที่ที่สำคัญที่สุดเลยคือกำลังใจของตัวเองนะคะ